ล่าสุดในพื้นที่เป็นอย่างไร
เพราะว่าทั้งครูปรีชาและหมวดจรูนวันนี้

ที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดแถลงข่าวเรื่องนี้นะครับ

ตั้งแต่ก่อนที่จะมีการแถลงนะครับ

เดี๋ยวเราไปดูที่บ้านของร้อยตำรวจโทจรูลก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ว่าจนถึงขณะนี้นั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง

ร้อยตำรวจโทจรูลให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับคุณจอมขวัญ

ไปติดตามจากรายงานสดของคุณวัชรีดวงใส
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากจังหวัดกาญจนบุรีครับ

เกาะติดบ้านของร้อยตำรวจโทจรูล
จังหวัดกาญจนบุรีตลอดทั้งวันนะคะ
ซึ่งก็พบว่าตลอดทั้งวันที่ผ่านมานะคะ
หมวดจรูนไม่ได้ออกมาด้านนอกแต่อย่างใดค่ะ
ออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเป็นระยะเท่านั้นนะคะ

บรรยากาศล่าสุดที่บ้านของหมวดจรูนนะคะ

แล้วก็มีรถนะคะมาจอดด้านในเพิ่มจากตอนกลางวันสองคันค่ะ
ซึ่งหมวดจรูนพร้อมภรรยาและลูกสาวก็อยู่ภายในบ้านนะคะ
ตลอดทั้งวันก็ไม่ได้ออกไปไหนค่ะ
จากออกมาให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวเพียงบางช่วงเท่านั้นนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูภาพตอนกลางวันกันบ้างนะคะ

ก็มีทหารนะคะจากกองร้อยรักษาความสงบ
กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่ยี่สิบเก้า
ลงพื้นที่มาดูแลความสงบเรียบร้อยค่ะ
พร้อมกับสังเกตการณ์ที่บ้านของหมวดจรูนนะคะ
พร้อมกับสอบถามด้วยค่ะว่าตลอดทั้งวันเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
ซึ่งหมวดจรูนนะคะก็บอกเพียงว่ารู้สึกดีใจนะคะ
ที่เจ้าหน้าที่ให้ความสำคัญและมาถามถ่ายด้วยความเป็นห่วงค่ะ
และบอกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องให้เจ้าหน้าที่คุ้มกันเหมือนกับคู่กรณีค่ะ
เราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันค่ะ
ขอขอบคุณ ขอบคุณทุกคนเลยกันขอบคุณทุกคนที่ให้ ขอบคุณ

ต่อไปนี้ถ้าจะซื้อลอตเตอรี่เราต้องยังไงฝากใครดีคะงวดหน้า ก็คงต้อง
แค่นี้ยังไม่พอเลยก็
ต้องทำยังไงอะคะขนาดชื่อ ค่ะ ชื่อก็เขียน อ่า ก็นั่น
แหละก็แค่นั้นยังไม่พอแค่นี้ยังไม่พอเลยก็ ก็คิดคิดเอาเองก็แล้วกันว่าเท่านี้มันยังไม่พอแล้วน่าจะทำยังไงต่อเออจะทำได้ขนาดไหน
จากการสอบถามนะคะหมวดจรูนก็ระบุว่ารู้สึกเหนื่อยใจค่ะ

แต่ว่ายืนยันค่ะว่าจะเอาความจริงเข้าสู้ค่ะ
โดยเข้าใจว่าเป็นหน้าที่ของตำรวจที่จะหาข้อเท็จจริง
แต่มั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเองค่ะ

แต่ขอปรึกษาทนายก่อนนะคะว่าจะส่งหลักฐานให้กับตำรวจได้ตอนไหน
ส่วนการซื้อลอตเตอรี่ยืนยันค่ะว่าซื้อด้วยตัวเองค่ะ
แต่ว่าไม่รู้จักกับแม่ค้าเพราะไม่มีเจ้าประจำนะคะ
ส่วนกรณีที่ตำรวจเตรียมแจ้งข้อกล่าวหายักยอกทรัพย์กับหมวดจรูนนะคะ
เจ้าตัวก็บอกว่ายินดีที่จะทำตามขบวนการค่ะ
ส่วนเงินที่ได้มาห้าล้านจากสามสิบล้านนะคะ
ตอนนี้ก็เอามาจ่ายค่าบ้านนะคะสามล้านแล้วก็ค่ารถอีกห้าแสน
ส่วนที่เหลือยังถูกอายัดอยู่ค่ะ
ซึ่งทางทีมข่าวก็ได้สอบถามต่อนะคะว่า
หากผลออกมาเป็นของครูปรีชาแล้วต้องคืนเงิน
เจ้าตัวก็ยืนยันว่าไม่คืนแน่นอนค่ะเพราะว่าตัวเองเป็นคนซื้อ
ส่วนภาพจากกล้องวงจรปิดที่บอกว่าตัวเองเป็นคนก้มเก็บลอตเตอรี่นั้น
หมวดจรูนบอกว่าให้เอามาให้ดูได้เลย

ส่วนพยานบุคคลตอนนี้ก็ต้องรอทนายอย่างเดียวค่ะ
ส่วนที่ฝั่งคู่กรณีบอกว่าจะแบ่งสิบห้าล้านนะคะ
วิสัยค่ะ ไปฟังเสียงช่วงนี้กันค่ะ ผมมั่นใจนะผมมั่นใจในความบริสุทธิ์ของ
ผมว่าผมเป็นคนซื้อมาแล้วเขาจะแถลงหรือว่าเขาจะสืบสวนมาได้
ยังไงก็เป็นส่วนของเขานะ ถ้าเขาทำได้แค่นั้นก็เอาเอา
ก็ตามใจเขาไม่เป็นไรไอ้ส่วนของผมนี่ก็ด้วยความบริสุทธิ์ใจของผม
ผมไม่กลัวอะไรอยู่แล้วครับ ตอนนี้เงินส่วนหนึ่งที่ได้มานะคะ
จากรางวัลที่หนึ่งเอาไปใช้แล้วประมาณสิบล้าน
อันนี้มันทำอะไรยังไงประมาณห้าล้านกว่าบาท
ล้านกว่าบาทก็เอาที่แหละจ่ายค่าเข้าบ้านนี่ไง
ผมเป็นหนี้บ้านเขาสองสามล้านเนี่ยสามล้านประมาณสามล้าน
แล้วมีจ่ายค่าอะไรอีกบ้างไหมคะ ค่ารถนี่ประมาณเท่าไหร่คะ ค่ารถรถเนี่ยก็
ก็ประมาณสี่ห้าแสนสี่ห้าแสน แล้วใช้ที่อย่างอื่นอีกบ้างไหมคะ
บอกว่าโอเคลอตเตอรี่เป็นของครูปีชาถ้าจะต้องคืนเงินกันเนี่ยค่ะ ไม่คืนมันจะไม่คืนได้ยังไง
ผมเป็นคนซื้อมาแล้วก็ผมถูกผมจะไปคืนเขาทำไม
เขาไม่ใช่เจ้าของผมที่เจ้าของ และตลอดทั้งวันที่ผ่านมานะคะ
หมวดจรูนก็ได้ย้ำกับทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะว่า
คิดไว้แล้วนะคะว่าผลการแถลงจะออกมาในลักษณะแบบนี้
แล้วก็อาจจะถูกแจ้งข้อกล่าวหา
แต่ก็ยังมั่นใจในหลักฐานแล้วก็ความบริสุทธิ์ใจของตัวเองค่ะ
แล้วก็หลังจากนี้นะคะต้องรอทนายกลับมาอีกครั้งหนึ่ง

นี่คือบรรยากาศล่าสุดที่บ้านของหมวดจรูนจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
วัชรีดวงใสข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ